เกิดขึ้นที่พัทยาชมบุรีนะครับ
หลังจากมีคนไปพบหญิงชราตาบอด
เดินตามหาลูกสาว
โดยเธอบอกว่าขาดการติดต่อกับลูกสาวไปสิบเจ็ดปี
เพียงแต่ว่าลูกสาวทำงานอยู่ที่พัทยา
มาตามหาสองวันแล้วแต่ตามเท่าไหร่ก็ตามไม่เจอ
เงินที่พกติดตัวมาก็หมดเกลี้ยงเลยนะครับ
ก็ต้องอาศัยนอนตามสาราริมทาง
คนที่พบที่เจอคุณป้าท่านนี้
ก็สงสารไปพูดคุยไปถามเหตุการณ์ด้วย
แล้วก็เรื่องมาถึงหูผู้สื่อข่าวผู้สื่อข่าวของเรา
ก็ลงไปคุยกับนางบุญเรืองสิริเวศอายุหกสิบแปดปี
คุณป้าบุญเรืองเล่าให้ฟังบอกว่ามีลูกทั้งหมดสี่คน
แต่ขาดการติดต่อไปนานกว่า สิบเจ็ด ปีแล้ว
หลังจากที่คุณป้าเลิกรากับสามีเก่า

คุณป้าเคยเจอกับลูกสาวคนเล็ก
ชื่อนางสาวเจนจีราหลังทองหลางที่มาทำงานในเมืองพัทยา
จากนั้นก็ขาดการติดต่อกันไปอีกนะครับ
คุณป้าก็ชวนสามีใหม่ก็คือนายสุริยาพันธ์สิง

เดินทางจากจังหวัดสะแก้วเลยคุณ

มายังภาคตะวันออกมาเมืองพัทยา
เพื่อจะตามหาลูกสาวคนเล็กที่เป็นความหวังว่าจะเจอตัวนะครับ
ซึ่งตามหามาสองวันแล้วยังไม่พบ
เงินที่นำติดตัวมาหมดเกลี้ยงนะฮะ
ไม่มีเงินจะซื้อข้าวซื้อปลากินแล้วนะครับ

ป้าเป็นต้อกระจกแต่ว่าไม่ได้รักษา

จนตอนนี้ตาบอดสนิทแล้ว
อยากจะเจอหน้าลูกแต่
แต่ละคนไม่รู้ไปอยู่ไหนกันแล้ว
เพียงว่าลูกคนแรกและคนที่สามไปอยู่ต่างประเทศ
ส่วนคนที่สองอยู่กรุงเทพแต่ติดต่อไม่ได้
แล้วก็ลูกสาวคนสุดท้องคนที่สี่ทำงานที่พัทยา
ก็เลยมีความหวังแค่คนเดียวคือคนสุดท้องนี้
ที่ยังพอจะติดต่อได้เมื่อสามปีก่อน
ท้ายที่สุดคุณป้าก็เลยเดินทางมาพัทยา

ใช่ค่ะคือเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ป้าก็ไปขอความช่วยเหลือแล้วก็ไปขอพักที่โรงพักเมืองพัทยา
ก็มีเจ้าหน้าที่อันนี้ยังไม่แน่ใจนะว่าเป็นหน่วยงานไหนนะคะ
มาบอกว่าลูกสาวคนเล็กของคุณป้าเสียชีวิตไปแล้ว

หลังจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่พาคุณป้าไปส่งที่บ้านพี่สาว
ของนายสุริยาสามีใหม่ในอำเภอสัตหีบเนี่ยนะคะ
แต่ว่าพี่ของสามีไม่ให้พักด้วย
เพราะว่าที่พักนั้นมันก็คับแคบ
ทีนี้ก็เลยทำให้ตัวเธอกับสามีก็เลยต้องออกมานอนพัก
ที่สาราหน้าที่ว่าการอำเภอสัตหีบ
เพราะเอาจริงคุณป้าบอกว่าก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนต่อ

และกลายเป็นสิ่งที่ประชาชนพบเห็น
แล้วก็มีคนเข้าไปลงในโลกโซเชียลด้วยนะฮะ

กระทั่งเมื่อตีสามที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้เองนะครับ
พันธ์ตำรวจโทปียพงศ์เอนสารสารวัตรตำรวจท่องเที่ยวพัทยา
ก็ได้เดินทางไปพบกับคุณป้าบุญเรือง
สาราด้านหน้าที่ว่าการอำเภอสัตหีบ
เมื่อไปถึงนะครับก็พบทั้งสองคน
ขดอยู่ในสภาพหนาวสั่นนะฮะ
สอบถามนายสุริยาสามีของคุณป้าบุญเรือง
ก็เล่าถึงสาเหตุที่มานอนอยู่ในสาราริมทะเลแห่งนี้
ก็เพราะได้เคยไปพักที่โรงพักเมืองพัทยาแล้ว
แต่มีคนมาไล่ไม่ให้นอนอยู่ที่หน้าโรงพัก
ก็เลยย้ายไปบ้านพี่สาวก็คับแคบอยู่กันไม่ได้

แต่ก่อนหน้านี้มีพลเมืองดีและเจ้าหน้าที่

เรื่องต้นตำรวจท่องเที่ยวได้ให้ทั้งคู่เลยฮะ
ทั้งคุณป้าบุญเรืองแล้วก็คุณลุงสุริยาเนี่ยนะครับ
ก็ไปพักที่สถานีตำรวจท่องเที่ยวเมืองพัทยาก่อน
เช้าวันนี้จะดำเนินการติดต่อหาลูกทั้งสี่คน

แล้วก็ช่วยเหลือให้แม่และลูกได้เจอหน้ากันนะครับ